แม่ค้าขายสลากที่กำแพงเพชรเขาเปิดเผยบอกว่า

จะได้จำหน้าแม่ค้าตามตัวแม่ค้าได้ด้วยมาเป็นพยาน

ได้เพราะว่าคดีนี้ดังจริงสามสิบล้านบาทนี่นะคะ
บรรยากาศการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ตลาดสด
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
พบว่ามีประชาชนเดินทางมาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อเนื่อง

สลากแบบแบ่งเป็นใบแบบเป็นชุด

ส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า
ซื้อแล้วถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก
โดยเฉพาะสลากแบบชุดพร้อมกับเอามือเนี่ย
สัมผัสทุกใบ
เพื่อให้มีลายนิ้วมือของตัวเองอยู่ในสลาก

ลายคือพร้อยเป็นเกล็ดเต็มสลากไปเลย
ทางด้านนางประภัยธนูสินแม่ค้าขายสลากินแบ่งรัฐบาล
เปิดเผยบอกว่าจากกระแสที่มีประชาชนถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็มีการแจ้งความว่าไม่ใช่เจ้าของตัวจริง
ทำให้พฤติกรรมของประชาชนที่ซื้อสลากเปลี่ยนไป
ต้องมีการถ่ายรูปขณะที่ซื้อจากแม่ค้า
และถ่ายเลขสลากินแบ่งรัฐบาลเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เพราะเขากลัวว่าหากถูกรางวัลใหญ่
ถ้าตัวเองโชคดีขึ้นมาจะเป็นคดีความถูกมิจฉาชีพ